ถึงเรื่องหวย สามสิบ ล้านกาญจนบุรี

ใช่ครับแต่ตอนนี้จะกลับเข้ามาอีกแล้ว
กับเรื่องของหนังสือครูปีชา
แล้วนี่เห็นแว่วมาว่ามีหนังสือของทางทนายตั้มด้วยนะ

ปกหนังสือครูปีชาเป็นใครยังไงบ้าง
ครูปีชาเนี่ยโอ้ใหญ่สุดนะฮะ
ใครยกสองนิ้วเมื่อกี้

เจ๊เกียวชูสองนิ้วนะครับ
เจ๊พัดยกนิ้วโป้งใช่ไหมเออ
เจ๊บ้าบินยกนิ้วโป้ง ส่วนเจ๊พัดนี่ยิ้มอ่อน ครับ ค่ะนี่เลยคุณผู้ชม เป็นหน้าปกหนังสือที่ครูปรีชาเนี่ยเขียนไว้ แล้วก็ทนายความของ
ครูปรีชาเนี่ยคือทนายวรยุทธ์บุญวงศัยก็โพสต์บอกว่าขอนำเรียนว่าปกหนังสือมาแล้ว
เห็นคุณครูปีชาแจ้งว่าหากมีคนสนใจซื้อหนังสือ
จะนำรายได้ส่วนหนึ่งทำบุญสร้างวิหาร
ที่วัดป่านาเบี้ยอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยด้วยนะครับ

ตอนนี้เปิดปกหนังสืออยู่แต่ว่าตัวหนังสือเนี่ย
อยู่ในขั้นตอนของการพิมพ์ใกล้จะเสร็จสิ้นแล้วครับ
ใช่ค่ะแล้วก็หนังสือเล่มนี้จำชื่อหนังสือเอาไว้นะ
คำพิพากษาของสังคมคดีหวยสามสิบล้าน
แล้วก็เห็นตัวละครหมดเลยนะคะมีคนคุ้นเคยทั้งนั้นแหละ
แล้วก็มีทนายความด้วยอีกสองคนคือทนายสุชพงศ์กับทนายวรยุทธ์

เล่มหนึ่งภายใต้เมฆหมอกอันมืดมิดยังมีดวงอาทิตย์ที่ส่องแสง

ใช่ค่ะก็มีเล่มหนึ่งแล้วเดี๋ยวรอเล่มสองไงคะ
ทนายวรยุทธ์บอกกับทีมข่าวไทยรัฐบอกว่าตอนนี้หนังสือยังไม่เสร็จ
แต่ขนาดยังไม่เสร็จเนี่ยมีคนสั่งจองมาเยอะแล้วนะ
คาดว่าจะสั่งทำประมาณ สองพัน เล่มก่อน
เขาบอกว่าล็อตแรกอาจจะ สองพันห้าร้อย เล่มนะ
เนื้อหาก็จะบอกเล่าเรื่องราวชีวิตของครู

ยืนยันนะครับว่าไม่มีการละเมิดอำนาจศาลแน่นอน
เพราะเรื่องราวรับรองว่าสนุก
ซึ่งขณะนี้มียอดจองเกินจำนวนที่พิมพ์แล้วนะครับ

ครูปีชาจะเอาไปทำบุญครับ

นายยังบอกว่าช่วงนี้ทางคุณครูปีชา
จะไม่ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนนะครับ
แล้วก็บอกว่าทางเราต้องระวังทุกเม็ดเลย
ขนาดข้อมูลที่สืบกันในศาล

เขาพยายามร้องสารทุกเรื่อง
นี่ทนายของครูปรีชาเล่าให้ฟังนะฮะ

เมื่อกี้เขาใช้คำว่าคำพิพากษาของสังคม

เรื่องปฏิหารหวย สามสิบ ล้านดังสนั่นเมือง
โอ้โหของ ใครเนี่ยจะขายดิบขายดีกว่ากัน แล้วเมื่อวันอังคาร

นายตั้มก็ถ่ายปกหนังสือไปเรียบร้อยแล้วด้วย

ปกหนังสือของทนายตั้มเขาถ่ายเป็นทนายตั้มคนเดียวก่อน
แล้วก็ทีนี้เนี่ยอันนี้เรื่องหนังสือเดี๋ยวเรารอนะ
ส่วนเรื่องคดีความก็อยากรู้เหลือเกิน

สารจังหวัดกาญจนบุรีนัดไต่สวนมูลฟ้อง
คดีที่ครูปรีชาเป็นโจทย์ไปยื่นฟ้องหมวดจรูน
ข้อหาก็คือยักยอกทรัพย์รับของโจรครั้งที่สี่นะคะ
คดีนี้ไต่สวนมูลฟ้องครั้งแรกเนี่ยตั้งแต่ สี่ มิถุนายน
แล้ววันนั้นครูปรีชาถูกไต่สวนเป็นคนแรก

ศาลก็เลยนัดไต่สวนครั้งที่สองคือ ยี่สิบเก้า มิถุนายน
แต่รอบที่ไต่สวนครั้งที่สองเนี่ย
ครูปีชาไม่มาบอกว่าไม่สามารถที่จะลางานได้
ศาลก็เลยนัดครั้งที่สามวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม
แล้วก็ทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
บอกว่าครั้งนี้ก็ซักค้านครูปีชาก็ยังไม่แล้วเสร็จ

วันนี้ค่ะยี่สิบสิงหาคม
เป็นการไต่สวนมูลฟ้องครั้งที่
สี่ ก็เดี๋ยวรอดูความเคลื่อนไหวหลังจากนี้ละกันนะคะ
ข่าวนี้หายไปจากหน้าจอนานพอสมควรนะ
เพราะว่าก็เป็นไปตามขั้นตอนของศาลท่านนะครับ
ส่วนเรื่องของหนังสือก็รอติดตามกัน
เขาบอกว่าน่าจะวางแผงไม่เกินสิ้นเดือนนี้